เป็นจังหวัดที่มีที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะ
ธรรมชาติก็มีศิลปะวัฒนธรรมก็มีนะ

ตลอดเที่ยววันนี้เราจะพาไปท่องเที่ยวอุทยานมังกรสวรรค์
มหัศจรรย์งานสร้างที่เกิดขึ้นจากพลังศรัทธา
และมากด้วยคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ
ไม่รอช้าเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์กันดีกว่าครับ
นี่นะไม่ใช่สารไข่ฟงเรื่องเป่าปุ้นจิ้นที่ไหน
แต่นี่คือพิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร
ที่แสดงเรื่องราวตำนานความรุ่งเรืองทางประวัติศาสตร์ชาติจีนทุกราชวงศ์

สามกกเป่าปุ้นจินราชวงศ์หมิง
ที่มีอุปรากรจีนงิ้วราชวงศ์ชิง

ให้ได้ชมความสวยงามตระกาลตาทางประวัติศาสตร์แบบนี้ล่ะครับ
อีกหนึ่งสถานที่ภายในอุทยานแห่งนี้

นั่นก็คือสารเจ้าพ่อหลักเมือง
ซึ่งว่ากันว่าหากใครได้มากราบไหว้
แล้วจะมีโชคลาภความร่ำรวยความสำเร็จและความสุข
นอกจากนี้ที่นี่เนี่ยก็ยังมีสถานที่
จำลองวิถีชีวิตชุมชนชาวจีน
อย่างหมู่บ้านมังกรสวรรค์หมู่บ้านโบราณของจีน
ที่รวบรวมวิถีชีวิตชุมชนของชาวจีน

และสัมผัสกลิ่นอายความเป็นจีนอย่างใกล้ชิด
นอกจากนี้ก็ยังมีอุทยานพุทธบูชา
ให้สายบุญได้ไปกราบไหว้

ให้ได้ชมวิวสวยรอบอุทยานมังกรสวรรค์แห่งนี้อีกด้วยล่ะครับ
ใครอยากไปชมความงดงาม
พร้อมสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนความเป็นจีน
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
มาชื่นชมกันได้ที่อุทยานมังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรี
หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
แต่ไปสุพรรณบุรีทั้งที
นอกจากจะได้ชมความงามของอุทยาน
เราก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวชมวิวชิวธรรมชาติ
กับสถานที่เช็คอินแห่งใหม่ของสุพรรณบุรี

หอชมทุ่งบ้านต้นตาล
หอชมวิวที่เป็นจุดเด่นของวิถีชาวบ้าน

ที่คุณจะได้ชมวิวทุ่งนา
ต้นข้าวเขียวขจีแบบพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศากันเลยทีเดียวล่ะครับ
พร้อมให้คุณมาเช็คอินกันได้
หอชมทุ่งบ้านต้นตาล
ตั้งอยู่ในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลอดเที่ยว

จังหวัดที่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เราได้เช็คอิน
และฟินกับความงดงามได้อีกหลากหลายสไตล์
ครั้งหน้าตลอดเที่ยวจะพาไปบุกแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนอีกนั้น
ห้ามพลาดนะครับ โอ้สุพรรณบุรีนะเป็นเมืองน่าเที่ยวน่าไปนะ สุพรรณน่ารัก บ้านบ้านเราคนคนบ้านเดียวกัน คนสุพรรณ เคยไปใช่ไหมคะ